เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวดีประเพณีดีกันบ้าง
สวมชุดไทยไปชมวิถีชีวิตประเพณีกันที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ
ไปร่วมงานย้อนอดีตศรีสัชนาลัยค่ะ
ผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยเขาพร้อมใจกันใส่ชุดไทยแบบนี้
มีเครื่องประดับสวยที่เป็นอัตลักษณ์ของศรีสัชนาลัยด้วยนะ
แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศงานให้สมคุณค่ากับการย้อนอดีตศรีสัชนาลัยเมืองมรดกโลกนั่นเอง
ภายในงานนะคะมีการจัดกิจกรรมมากมายเลยที่จะพาเราไปย้อนอดีตร่วมกัน
มีการละเล่นพื้นบ้านอาหารพื้นเมืองของดีของเด็ดแห่งเมืองศรีสัชนาลัย
แต่ของดีของเด็ดที่เห็นแล้วต้องสะดุดตาในงานต้องยกให้กับพี่กลุ่มนี้
เดี๋ยวคุณดูนะคะเขาห้อยอะไร พระเครื่ององค์ใหญ่เบอร์เริ่มเลย
และต้องบอกว่านี่ดูเหมือนจะเป็นของขลังของดีแห่งเมืองศรีสัชนาลัยเลยก็ว่าได้
ใครเห็นแล้วต้องเหลียวไม่เหลียวอย่างเดียวต้องก้มเพราะว่าปวดคอ
ไม่ใช่ก้มยกมือไหว้ ใช่ด้วยความศรัทธานะคะ
ใหญ่มากจริงนี่ก็คือว่าเป็นของดีของเด็ดที่สุดในงานนี้แล้วค่ะคุณ
มารวมกลุ่มกันสำหรับคนที่มีใจรักชื่นชอบในพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางของขลังที่เป็นแบบของโบราณ
หาได้ยากซึ่งเขาบอกว่ามันมีมูลค่าทางจิตใจนะอะไรแบบนี้บางทีมีเงินอย่างเดียวหาซื้อไม่ได้หรอกค่ะ
จริงนะโอ้โหนี่ถือว่าเราได้ไปย้อนประวัติศาสตร์วิถีชีวิตของชาวสุโขทัย